เลือกตั้งผู้ว่ากรทมมาเมื่อไหร่ไม่รู้

ตั้งแต่ยังไม่มีการประกาศว่าจะเลือกเมื่อไหร่ก็ตาม

แต่ที่ชัดก่อนหน้าใครก็คือชัดชาติสิทธิ
พันธ์เมื่อวานนี้ลงพื้นที่อีกทีหนึ่งแล้วชูสองนิ้วทำไมสู้ๆไงชูสองนิ้วสู้ๆ เพราะ อะไรนะฮะ ล่องเรือ ไปแถวแถวบางขุนเทียน ทะเลกรุงเทพไปดูเรื่องของสถานการณ์ นี่ ไปไหน ล่องเรือไปไหนคะ หารักอ๋อ
น้ำมันเซาะแผ่นดินเจอแบบ นี้มาเป็นหลายสิบหลาย โห น้ำเซาะ ชายฝั่งอ๋อ น้ำ น้ำเซาะชายฝั่งอะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะ
แล้วข่าวว่าตรงนี้อาจจะจมไปด้วยนะเนี่ย

ลงไปพร้อมอดีตผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
โจ นี่ใส่หมวกเนี่ย มองไม่เห็นหน้าเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คือภาพของเขาประชาธิปัตย์นะคะ แต่ท่านลาออกแล้วมาลงอิสระตั้งแต่ลงเลือกตั้งผู้ว่าแล้ว โอ้โหจำปีได้เหรอฮะ นานมากแล้วอะ เลยฮะ ตั้งแต่ปีสามเก้า จำได้ ตอนนั้นอายุสองขวบ ค่ะ

เมื่อวานนี้ท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ก็มีการเปิดตัวดรโจพิจิตรรัตกุล
เปิดตัวเพื่ออะไรเป็นทีมที่ปรึกษา
และเป็นที่ปรึกษาด้านไหนด้านสิ่งแวดล้อม

ทุกวันนี้หลังจากที่ท่านเลิกจากงานการเมือง
ก็มาทำงานด้านวิชาการและทำด้านสิ่งแวดล้อมแทบจะทั้งหมดเลย
เคยเป็นอาจารย์สอนคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิ
เก่งมากนะฮะเปิดตัวอย่างเป็นทางการดรโจนะครับ
และที่สำคัญการที่ท่านชัดชาติออกมาลงสมัครในนามอิสระ
ท่านก็ยืนยันว่าทำงานแบบนี้ดีกว่าลงในนามพักนะฮะ
แต่ไม่ได้มีปัญหากับใครสาเหตุที่เลือกดรโจก็เพราะว่า
ท่านเป็นระดับมันสมองฮะส่วนครั้งนี้ฟังให้ดี
ส่วนครั้งนี้ไม่ใช่เดิมพันธุ์แต่เป็นความมุ่งมั่น
จะรับใช้คนกรุงเทพแล้วถ้าหากการเลือกตั้งผู้ว่าไม่ได้
หากการเลือกตั้งไม่ได้ตำแหน่งผู้ว่ากอทม.
จะขอยุติทางการเมืองทันที จะหันหลังให้การเมืองไม่ทำแล้วฮะ อ๋อเหรอ
จะไปทำธุรกิจครอบครัวไปดูแลครอบครัวทำแบบนี้นี่คือการเดิมพัน
นี่คือถ้าเกิดว่าไม่ได้ครั้งนี้นี่คือ ไม่เล่นการเมืองเลย เลิกเลย
เล่นการเมืองเลย ไปไหนนะฮะ กลับไปเพื่อไทยไหมคะ กลับไปเพื่อ
ไม่กลับแล้วคือถ้าไปเพื่อไทยไปตั้งแต่ตอนนี้แล้ว
เดี๋ยวนะก่อนที่พี่ต้นจะพูดถึงดรโจต่อไปนะ
ผมเนี่ยจำได้ผมเนี่ยเด็กผมรู้สึกว่าอันนี้ไม่ได้เชียร์คุณชัชชาตินะ
แต่ตอนที่ดรโจเป็นเป็นผู้ว่ากอทมนะ ผมรู้สึกได้ว่า ใช่
ท่านทำงาน ท่านเป็นผู้ว่าราชการกทมคนแรกนะที่
ถกขากางเกงไปเดินลุยท่อ ไอ้กรุงเทพมันมีปัญหาอยู่แล้วแต่ส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าตอนที่ท่านเป็นนะ เฮ้ยชีวิตดีๆของคนกรุงเทพมหาน ค่ะ ฮะ
ดีขึ้น มันมีว่ะเออมัน ชีวิตดีๆที่ลงตัวของแท้ไม่ใช่ชีวิตดีๆที่ลงหลุม เดี๋ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับคุณชัชชาตินะอันนี้เราพูดถึงด รโจ เขาแพ้ เลือกตั้งมาสองรอบนะ

ได้รับการเลือกตั้งไว้วางใจจากคนกรุงเทพมหานครนะฮะ ครับ

รโจบอกว่ายินดีมากที่มาร่วมงานกับท่านชัชชาติเพราะอะไร

เป็นคนจริงจังจริงใจและเชื่อว่า
หากคนกรุงเทพได้คุณชัดชาติมาทำงานรับรองว่ากรุงเทพจะดีกว่าแน่นอนนะฮะ
จะเป็นที่ปรึกษาด้านในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ขยับต่อดูโพลดูทุกวันฮะวันไหนมีโพลให้ดูทุกวันเลย
สวนดุสิตโพสำรวจความเห็นของคนกรุงเทพ
เรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากอทม
คนปรากฏว่าคุณชาติชาติมาเป็นอันดับหนึ่งฮะ
รองศาสตราจารย์ท่านชัชชาติมาเป็นอันดับหนึ่ง
เปอร์เซ็นต์ตามด้วยดรเอสุชัชวี
ตามด้วยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ให้เห็นอย่างนี้นะตามด้วยคุณรัศนาโตศิตระกูล
แล้วก็ยังไม่มียังไม่เลือกนะหรือคนอื่นเนี่ยอีก ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ท่านอัศวินขนาดยังไม่ประกาศลงกับพักไหนนี่ก็
เปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ ธรรมดา นะฮะเออ ใช้ได้นะเออ
และแต่ว่าคือตอนนี้มันตัวเลขมันยังน้อยไง
ดังนั้นการฉลงเฉลี่ยมันจะค่อนข้างเยอะ
แต่ถ้าหากในอนาคตอันใกล้ก้าวไกลเขาเปิด
โอ้โหมันจะมาอีกนะแล้วแววว่าก้าวไกลจะเปิดตัวปีหน้า
พอเปิดตัวปีหน้าหลังจากปีใหม่มาจะเปิดตัว
และอาจจะเป็นชื่อของพี่สาวคุณธนทร

จึงรุ่งเนี่ยนามสกุลนี้ไม่ธรรมดา
อาจจะเปิดตัวคนชิงเก้าอี้ผู้ว่ากรทมเป็นพี่สาวคุณธนทร

ขณะที่พักเพื่อไทยเขาไม่ส่งอันนี้ชัดเจน
แต่พักของคุณหญิงสุดารัฐไทยสร้างชาติ

ชาติหรือเปล่าไม่คุณหญิงประกาศชัดแล้ว
ถ้าจะเชียร์เชียร์คนที่เป็นไทยสร้างชาติเอง

ป้อมพลังประชารัฐอาจจะส่งใคร
หลังจากที่ผู้ว่าหมูป่าสละสิทธิ์ไป
เท่ากับว่าตัวเลือกยังมีอีกพอสมควร
ชื่อมาดามแป้งมานะพักพลังประชารัฐ
มาแล้วเหรอฮะ มาแล้วค่ะ แต่ผมว่ายาก

เพราะว่าพ่อของมาดามแป้งคุณโพธิพงศ์ล่ำซำเนี่ย
ท่านเป็นสายตรงประชาธิปัตย์มาอย่างยาวนาน
อันนี้ผมวิเคราะห์ในฐานะเป็นคนการเมืองมาก่อน
นี่นี่คุณพิจิตรเป็นลูกชายของคุณพิชัยรัตกุล
เป็นหัวหน้าพักประชาธิปัตย์เขาก็แยกออกมา
ตอนนี้คืออิสระมากไงความเป็นประชาธิปไตยในครอบครัวมันยิ่งใหญ่มาก
และถ้าหากคนกรุงเทพมีสิทธิ์เลือกคนกรุงเทพอยากจะเลือกอะไร
อยากจะเลือกผู้สมัครที่มาจากอิสระ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กว่า อืม
จะเลือกจากคนที่มาจากประชาธิปัตย์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่า
จะเลือกมาจากพรรคก้าวไกลเฮ้ยมากกว่าเพื่อไทยอีกเหรอ สิบหกเปอร์เซ็นต์
ส่วนเพื่อไทยคือเขาไม่ประกาศตั้งแต่แรกไงดังนั้นคนก็ไม่เลือกครับ
ส่วนพลังประชารัฐก็มา เก้าเปอร์เซ็นต์ เกือบๆจะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
นี่โพลฮะให้ดูแบบนี้ไปเรื่อยทุกวันวันไหนมีโพลเอาไปดูกันนะครับ
ชัชชาติ คุณชัชชาติมีนโยบายอะไรมาไหมฮะ ใครนะฮะ
มีนโยบายอะไรนะฮะ อ่าไหนเอามาดูหน่อย

อันนี้เขาโพสต์ในไลน์ ในไลน์ก็มีในแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ย อ่า
ดังนั้นเวลาท่านออกมาเนี่ยนึกจะมีท่าแปลก
ไม่แล้วคือทำเป็นการ์ตูนแบบนี้นะ
รอบนี้อะไรนะระวังเดี๋ยวตกท่อ รู้จุดทันที อ่า

นะคะไม่ใช่เฉพาะเรื่องของน้ำท่วมรถติด
มันมีอีกหลายมิติทั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของคุณภาพชีวิตคนกรุงเทพ
นะคะอยากเลือกแล้วลุงตู่

ยังดิ พลังประชารัฐยังหาตัวไม่ได้เลย

ยังหาตัวไม่ได้ยังไม่ได้เลือกหรอก ถามถามลุงป้อมหน่อยไหม
ถามลุงป้อมหน่อยไหม ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวกับผู้ว่ากรุงเทพไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้งใหญ่ ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมือง เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ฝากฝ่ายต่าย ถามเรื่องผู้ว่าเหรอ